ไก่ทอดไก่ทอดจะแก่นะมันจะหนังเหนียว
พาไปกินไก่ทอดฮะเป็นไก่ทอดสูตรเด็ดหอมอบอวนด้วยกลิ่นสมุนไพร
แบบไก่ทอดปักใต้แต่แต่

อร่อยเด็ดขนาดไหนติดตามเลยในช่วงตลอดกินตลอดกิน
หลักๆก็คือเป็นไก่ทอด ข้าวจะมีสามข้าวมีมีข้าวหมก มีข้าวเหนียวแล้วก็มีเป็นข้าวเจ้าข้าวสวยครับ
เด่นรสชาติผมมันจะจะไม่ค่อยเหมือนกับที่อื่นครับผม

แต่ว่ามีการดัดแปลงใส่เครื่องเทศบางตัวที่เราชอบกิน
ไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นถ้าเราชอบทุกอย่างมันก็เราชอบประมาณนี้
สวัสดีครับ ผมชื่อใบไม้ครับผมร้านไก่ทอดใบไม้ครับ

ไก่ร้านนี้เริ่มจากส่วนบนก่อนเลยครับส่วนบนนี่เป็นคอไก่นะครับผม
พอถัดลงมาปุ๊บ มันจะเป็นส่วนหน้าอก อันนี้เป็นอกส่วนบน
เครื่องในครับผม แล้วส่วนหนังไก่มีแต่ตอนนี้ยังยังไม่หมดไปแล้วกำลังทอดใหม่อีกรอบครับผม ลูกค้าหลักเป็นนักศึกษาหรือว่าคนที่อยู่
คนทำงานแถวนี้บางทีก็คนที่มาเที่ยวผ่านมา

ก็ หลากหลาย

หรือว่าร้อยร้อยกว่าสองร้อย
แต่ช่วงคนเหมือนเปิดเทอมก็จะเพิ่มหน่อย

เปิดอยู่ที่ราชมงคลคลองหกครับ
ธัญบุรีเปิดเที่ยงครับผม
เที่ยงถึงสี่ห้าทุ่ม
จะมีหยุดบ้างแต่ส่วนมากไม่ค่อยหยุด

แปดสี่ ศูนย์แปดเจ็ด สี่หกแปดห้าครับ ให้พี่พูดสโลแกนร้านให้ผม
รู้หน้าที่มีวินัยกินไก่ทอดครับ
รู้หน้าที่มีวินัยกินไก่ทอด
เอาไปกินวันเด็กหรือยังไง